ดูที่จันทบุรีหน่อยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้เราได้เห็นสภาพของน้ำท่วมนะคะที่ทั่วเมืองจันทบุรีจากเหตุที่ฝนตกตลอดทั้งคืนนะคะแต่ต้องบอกว่าโชคดีเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาฝนไม่มีแล้วนะคะวันนี้สถานการณ์ก็เลยดีขึ้นตามลำดับค่ะฮะ
นี่แหละค่ะริมแม่น้ำจันทบุรีค่ะคุณผู้ชมเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าสภาพเป็นแบบนี้แต่ว่าตรงจุดที่ถูกน้ำท่วมเนี่ยน้ำเริ่มลดลงทีละนิดทีละนิดจนเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
เมื่อคืนนี้ฝนไม่ได้ตกลงมาน้ำที่ท่วมบ้านเรือนสวนผลไม้พื้นที่ลุ่มต่ำนะคะ
อย่างเช่นหมู่บ้านนัตตสินที่ตำบลท่าช้างตั้งแต่สะพานลงไปหมู่บ้าน
ก็ที่มีระดับน้ำท่วมขังเนี่ยก็เริ่มลดลงนะคะ ระดับน้ำนะคะ
วันนี้ถ้าไปดูในแม่น้ำจันทบุรีตรงตำบลจันทนิมิตรเนี่ย
เมื่อเช้าวัดได้สามเมตรสิบเซนติเมตรจุดวิกฤตอยู่ที่สามเมตรสี่สิบห้าเซนติเมตร
แล้วก็มีแนวโน้มลดลงนะคะชุมชนริมน้ำจันทบูรณ์
วันนี้ยังใช้ชีวิตตามปกติแต่ว่าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด
เห็นไหมคะน้ำมันยังอยู่ในระดับสูงนะคะ
แต่ว่าก็ยังไม่ท่วมเอ่อล้นมาทำความเดือดร้อนกับชุมชนริมน้ำนะคะ
ตรงนี้ ทราบข่าวเมื่อคืนนี้เขาก็ระวังสถานการณ์กันเต็มที่นะคะ
แล้วถ้าดูภาพมุมสูงเนี่ยนะคะตอนนี้ สภาพน้ำที่ท่วมแบบนี้ก็ต้องบอกว่านี่คือระดับน้ำที่เริ่มลดลงมาแล้วนะคะ
บางจุดเนี่ยเริ่มสัญจรได้ตามปกตินะคะอย่างเช่นถนนสายพญาตรังนะคะ
ก็จะเหลือน้ำท่วมขังแถวตลาดเจริญศุกร์นะคะถนนตากสินตัดใหม่ รถก็ผ่านไปได้แล้ว
แต่นี่ค่ะดูสภาพนะคะนี่คือวันนี้ถือว่ายังทรงนะคะ
แล้วก็บางจุดก็เริ่มเนี่ยค่ะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ ครับ
อำเภอขลุงค่ะตอนนี้สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายตามลำดับนะคะ
ถ้าไปดูในจุดที่เป็นสวนผลไม้นะคะแล้วก็ที่อำเภอมะขาม
ที่รุ่มใกล้เคียงแม่น้ำลำคลองก็ยังคงมีน้ำท่วมขังอยู่เนี่ยค่ะ
พอน้ำลดก็จะเป็นสภาพแบบนี้นะคะน้ำท่วมจันทบุรีนะคะ
ยังส่งผลกระทบกับกลุ่มเสี่ยงโควิด สิบเก้า ที่กักตัวอยู่ที่วัดสะบาปด้วยค่ะ
ให้คุณผู้ชมดูคลิปนี้เป็นคลิปที่คนที่เขากักตัวอยู่ที่ตรงนี้
เขาถ่ายเอาไว้เนี่ยค่ะ กักตัวไปแช่น้ำไปคุณผู้ชม
น้ำไหลอยู่ใต้เตียง เป็นแบบนี้เลยเพราะว่าน้ำเนี่ยมาตอนกลางคืน
นี่คุณเมธากรนะคะเป็นคนที่ไปกักตัวอยู่ที่เนี่ย
เขาโพสต์ลงในโลกโซเชียลเมื่อวันที่ สิบสอง ที่ผ่านมาแล้วเขาบอกว่า
ตอนตีหนึ่งเนี่ยยังนอนกันอยู่เลยน้ำมันก็มานะคะ
ท่วมเตียงนอนระดับน้ำสูง สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตร
คือนอนไม่ได้ค่ะต้องลุกเก็บของหนีกันจ้าละวันเลย
ก็ต้องกักตัวอยู่ในสภาพแช่น้ำแบบนี้นะคะแต่ว่าวันนี้ก็ดีขึ้นแล้ว
น้ำลงแล้วนะคะไปดูจังหวัดตราดหน่อย
น้ำท่วมจังหวัดตราดเนี่ยก็ต้องบอกว่ากระทบกับ เกษตรกรเลยค่ะ
อันนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือน้ำมันไหลเข้านากุ้งแล้วบ่อกุ้งแตก
โอ้โหกุ้งก็ออกมาเลยค่ะ สงสารเกษตรกรเลยค่ะ หมดเลยสิครับ
คือเขาบอกว่าคืออันนี้ก็คือคนที่อยู่ในจุดรอบนากุ้งเนี่ย
ก็ไปจับกุ้งกันไปจับกุ้งกันจับขายกันนะคะ
บางวันเนี่ยก็ได้พันสองพัน ก็เป็นคนที่อยู่ในจุดรอบนากุ้ง
แต่ว่าเจ้าของนากุ้งเองเนี่ยก็คงจะเศร้าเลยล่ะค่ะ
เพราะว่าเสียหายจำนวนมากบางรายเขาบอกว่าเพิ่งจะปล่อยลูกกุ้งไปได้แค่
เดือนสองเดือนเท่านั้นเองยังไม่ทันจะได้จับอะไรก็เสียหายแบบนี้ค่ะ
เนี่ยนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเกษตรกรที่ทำฟาร์มหมู
โอ้โห จำได้ไหมครั้งที่แล้วก็มีนะคะ นี่นี่อันนี้ไปจับกุ้งกัน
ก็คนที่อยู่รอบนากุ้งนะคะ
ยังอยู่ที่จังหวัดตราดเมื่อกี้คุณวรพรสงสารเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งไปแล้ว
มาดูเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูกันบ้างฝนที่ตกหนักนะฮะ
แล้วมันไหลลงทะเลไม่ได้ไปก่อนหน้านี้ทำให้พื้นที่หมู่สาม
ตะบนห้วยแรงอำเภอเมืองจังหวัดตราดเนี่ยนะครับฟาร์มหมูที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้
ชื่อวันลบฟาร์มเลี้ยงหมูไว้ประมาณหนึ่งพันหกร้อยตัว
ถูกน้ำท่วมเล้าหมูตายครับลอยน้ำไปกว่าครึ่งก็มี
ทหารกู้ภัยไปเร่งช่วยเหลือนะครับขนหมูที่เหลือออกมา
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่นี่นะครับพบว่าหมูกว่าแปดร้อยตัวนะ
ถูกย้ายออกมาจากเล้าเกือบหมดแล้วเอามาปล่อยไว้ที่บ้านพัก
ใกล้กับล้าวหมู ส่วนหมูที่ตายเนี่ย ค่ะ
คือเขาก็ไม่รู้จะทำไงนะเจ้าของนะก็ให้ชาวบ้าน
ชาวบ้านมีรถพ่วงข้างก็มาเอาไปมาใส่หมูไปไปทำอาหาร
ส่วนหมูที่รอดส่วนใหญ่มันก็อิดโรยนะครับนะฮะ
มันก็ไปหาอาหารนี่นี่ไปกินอาหาร
ตามที่เจ้าของฟาร์มเขาไปโยนไว้ตามจุดต่าง
สอบถามคุณปัญญาบุญล่าอายุสามสิบแปดปีเป็นลูกชายเจ้าของฟาร์มนะครับ
บอกว่าจริงเลี้ยงหมูไว้ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ ตัว
ไอ้คืนวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมาฝนมาใช่ไหมตีหนึ่งน้ำเข้า
เนี่ยค่ะ สูงถึงหลังคาเนี่ยคุณผู้ชมดูภาพนะฮะ
จริงอย่างเขาว่านะครับหมูเนี่ยจมน้ำครึ่งหนึ่ง
ลอยน้ำหนีลอยน้ำออกไปเนี่ยไม่รู้ชะตากรรมอีกส่วนหนึ่ง
เขาก็ไม่รู้จะทำยังไงได้แต่นั่งดู
เพราะตอนนั้นน้ำแรงมากนะครับ
จนกระทั่งสิบสามตุลาคมวันรุ่งขึ้นแหละ
ถึงมีทหารมีพี่กู้ภัยใจดีนะมาช่วยย้ายหมูออกไป
คาดว่าหมูที่ตายแล้วลอยหายไปกับน้ำประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย ตัวครับ
ครึ่งเลยไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยบางส่วนก็เป็นศพหมูนะคะ

ปัญญาบอกว่าห้าล้านต้องมีงานนี้
นี่คือชีวิตเกษตรกรนะคะน้ำมานี่หนีไม่ทันจริง

แต่สัตว์เลี้ยงที่เลี้ยงเอาไว้นี่เยอะมากจริงนะคะ